ลูกตัวเล็กเขายังทานข้าวเองไม่เป็น
คุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองก็ต้องป้อนข้าว
แต่การป้อนข้าวเด็กคุณผู้ชมรู้ใช่ไหมคะว่ามันจะต้องผ่านการมีความเลอะเทอะอะไรกันขนาดไหน
แต่บ้านนี้ค่ะเขามืออาชีพมากนะ
มีเคล็ดลับวิธีการป้อนข้าวอย่างไรไม่ให้เลอะเถอะไปดูกัน

ปากกัดตีนถีบ

เห็นภาพชัดเจนเนอะปากกัดคือลูกเนี่ยกำลังทานข้าว
เอาปากข้าวเอาปากกินข้าวกินข้าวในช้อน
ส่วนแม่นั้นใช้บาทานี่แหละถีบแขนลูกเอาไว้
โอ้ยสนขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ลูกดูมีความสุข มีความสุขสนุกสนานใช่
ก็ยังไงดีอะไม่ได้แนะนำให้ทำกันทุกคนนะ

เรียกว่าบ้านนี้หมดปัญหาเรื่องทานเลอะเทอะ
ไม่มีปัญหาเลยที่ลูกจะเอามือมาจับมาแกะมาเกาะมาคล่องแวะทำให้เลอะเถอะ
ทำแบบนี้สบายใจแม่เองก็ไม่ต้องเลอะเทอะนะคะ
ลูกเองก็ไม่ต้องสกปรก
เด็กเขาชอบนะโตมาเนี่ยจริงผู้ใหญ่เขาก็ชอบเหมือนกันนะ
ชอบแบบนี้เหรอ อ๋ออย่าอย่าอย่า
อย่าอย่ามันจักกะเดียม

เคยทำ ไม่เคยเคยแต่เห็นคนอื่นเขาเล่ามาอีกที

ก็อยากรู้เรื่องคุณน่าสนใจดี